ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวไปแล้วนะคะว่าพี่แอนจะมีหนังใหญ่

โอ้โห ชื่อก็คือแบบว่าอลังการงานสร้างมากแล้วก็
พี่แอนบอกนะคะว่าเรื่องนี้โอ้โหท้าทายมากจริง
แล้วก็มีบูด้วยค่ะพี่แอนต้องจัดเต็มนะคะ
ซึ่งพี่แบนบอกว่าจริงเนี่ยคือเหมือนกลับมานับหนึ่งใหม่เลย
ที่แบบโอ้โหตัวเองเป็นนักแสดงมายาวนานมากค่ะ
แน่นอนนะคะว่าบทบาทปังแบบนี้นะคะ
จะถูกกำกับโดยพี่ยอดพี่ยอดนี่คือผู้กำกับมือรางวัลเลยนะ
นะคะแล้วก็ดังมากจริงแล้วก็เป็นสายคอมเมดี้ตัวพ่อค่ะ
งานนี้พี่แอนยอมรับเลยนะคะว่านอกจากจะเล่นบทที่ท้าทายแล้วนะคะ
ต้องร่วมงานกับพี่ยอดแล้วพี่แอนยังต้องอดเสียดายเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม

คือจริงแล้วนครกับพี่ยอดเขาสนิทกัน
คือหนังทุกเรื่องของพี่ยอดจะต้องมีนาคอมค่ะ

แล้วคือตามบทบาทเนี่ยคือจริงต้องได้เจอนักคอมด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอย่างพี่แอนเนี่ย
คือบอกว่าเสียดายจริงนะคะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
อยากเล่นกับนักคอมไงเสียดายนิดหน่อย
อะไรอย่างนี้ค่ะว่าพอบ้านนี้เขาก็จะมีนครเป็นตัวละครหลักของเขา
เราก็อุ๊ยถ้าเราได้เล่นค่ายนี้เราคงจะได้เจอนคร
แต่เราไม่ได้เจออะไรอย่างนี้ก็มีเสียดายนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่อมอยู่เลยอะทุกวันเนี้ย เหมือนแกไม่ได้จากไปไหนนะเพราะแต่ละคนน่ะคือยังโพสต์รูปแกแล้วก็ยัง
ผลงาน ใช่ ตลอดเวลาเลยเนาะ ใช่ค่ะ ก็ติดตามผลงานของแกกันได้นะ มีหลากหลายเรื่องให้ได้ดูกันเลยนะคะ